เมื่อวานนี้นะคะสาวสวยเขาแบบบวงสวงเปิดกิจการใหม่
แล้วอยากให้ดูความรวมตัวในความสวยแซ่บนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นดิวกุ๊บกิ๊บแซมมี่กวาง

บาย คนกันเองทั้งนั้นคุณผู้ชมตะลึงไปเลยรวมตัวกันโอ้โหสู้ซ่าจริงๆนะคะเรียกว่า แน่นะ
เรียบง่ายแต่แฝงความแซ่บพลิกยกส่วนเลยจ้า
ยิงแม่กุ๊กกิ๊บสวยไหมคะตรงกลาง สวยมาก
เชิดเนอะกุ๊บกิ๊บนะไม่เจอตั้งนานสวยคุณผู้ชม
พี่นักข่าวพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่า
นานเห็นทีแต่ดีกีความเผ็ดไม่แผ่วเลยจ้า
ส่วนลูกดิวนะคะกับเสื้อน้อยแต่มาก

นะคะแบนหรูจริงคอวีแบบวีลึกสุดใจค่ะ
เห็นความเซ็กซี่แบบเบานะคะ
ไปดูคุณกวางบ้างกวางกับสัดส่วนที่ไม่รู้จัก

คุณผู้ชมเป๊ะปังเหมือนเดิมค่ะ

ตอนสัมภาษณ์ถอดออกมาโอ้โหคุณผู้ชม
เรสยาวสีชมพูออร่าออใจสุดไปเลยค่ะ

นึกถึงคำพูดค่ะงานไม่ใหญ่

แต่ฉันบวงสวงแบบหน้าฉ่ำกันทุกคน

สิบโมงค่ะถามว่าสี่สาวเขามู

ดูเอาเถอะค่ะโต๊ะบวงสวงนะคะ

ตัดริปปิ้นเปิดร้านเป็นทางการคือ
สิบเอ็ดโมงค่ะทุกอย่างเป๊ะตามนั้น

เกิดขึ้นเกิดความมงคลแก่สี่สาวค่ะ

รวยเดี๋ยวไปทำข่าวนะจ๊ะแต่ละคนโอ้

ทำไมแต่งตัวเกินเพื่อนอะ

สบายแต่ถ้าให้ใส่กางเกงยีนเหมือนเหมือนดิวเหมือนกวางก็ควรจะแบบ home homeless อะ
ก็เลยมาขอแบบสวยสับไม่หลับในคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องหัวใจที่แฟนลุ้นนะคะว่า
แซมมี่กับเฮียป้องสามารถจะเป็นคู่จริงได้หรือเปล่า

รวมไปถึงประเด็นที่เฮียป้องทิ้งบอมไว้ว่า
แซมมี่คุยโทรศัพท์ตลอดตลอดเนี่ย
โสดหรือ เปล่าแซมมี่เคลียร์หน่อยจ้ะ ลูก ไอ้น้อง ผมยาว หรือว่ามึงผมสั้นวะ

เป็นคนไม่ชอบคุยโทรศัพท์เลย

เออเดี๋ยวเจอกันอะในอนาคตอาจจะเป็นเมียพี่ก็ได้นางก็พูดแบบนางก็พูด
ขำเลยขำนะคะก็เชียร์แต่ก็แบบ ก็เป็นพี่ดีกว่าค่ะ

ชัดเจนนะจ๊ะไปต่อกันที่คุณแม่ลูกดิวกันบ้างดีกว่า
แฟนคิดถึงหุ่นคุณแม่ลูกดิวในชุดว่ายน้ำคุณผู้ชมค่ะ
คุณแม่ลูกดิวบอกว่า coming soon มาแน่ตอนนี้อยู่ในช่วงฟิตหุ่น

ซูนเร็วนี้จริงค่ะก็พยายามแบบว่าเธอก็ทักใช่ปะล่ะว่าก็ดูผอมลง
ก็พยายามพยายามคุมตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองอยู่
เป็นคนที่แบบถ้าตั้งใจอะไรอยากได้อะไรได้สิ่งนั้นเสมอนะ

แซ่บกว่าเดิมไม่รู้รู้ว่าแซ่บ
เออมีการมีการแบบ
ชุดซื้อตลอดอยู่แล้วเราเลยอยู่ฝ่ายจัดซื้อไง
ชุดเราก็ซื้อตลอดอยู่แล้วใส่ไม่ได้ก็ซื้อตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

ท้ายด้วยกันนะคะครอบครัวสุขสรรค์จากกุ๊บกิ๊บบี้
เมื่อวานนี้มีน้องเป่าเป่าเป่าเป้มาออก

น่ารักนะกุ๊บกิ๊บบอกว่าแฮปปี้มาก

ดีใจที่ได้ฉลองวันเกิดบี้ด้วยกันค่ะ
เข้าใจว่าบี้ไปทำงานทีหนึ่งนานนานล่าสุดก็ไปตั้งเป็นปีเนี่ยคิดถึงใจจะขาดนะคะ
แต่คู่นี้กลับมาเจอกันเมื่อไหร่นะเติมความหวานให้กันตลอดตลอดเลยอะ
ผมต้องขอบคุณเขามากกว่า เพราะว่าผมเชื่อว่ามันไม่ค่อยมีภรรยาที่ไหนที่จะยอมให้สามีไปทำงานเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย
เขาต้องเหนื่อยดูแลงานที่นี่แล้วก็ลูกที่นี่ผมต้องขอบคุณเขามากกว่าจริง
อย่างเราเราอยู่ตรงนี้เราก็ทำหน้าที่ของเราเนาะดูแลลูกแล้วก็กิ๊บคิดว่าถ้าพื้นฐานความรักความเอาใจใส่กันมันแน่นอะมันก็มันก็ไม่มีอะไรที่น่าจะกังวลเปาเปาค่อนข้างมีเอฟเฟกต์กับเรื่องนี้เยอะเหมือนกันเออรักพ่อมากแบบเปาเป้อาจจะยังเล็กมากอาจจะยังแบบรู้บ้างไม่รู้บ้างแต่เปาเปานี่ค่อนข้างที่จะอยากอยากอยู่ติดพ่อคือพ่อไม่อยู่ก็คือเศร้า นี่ไงคู่นี้เขาน่ารักกันตลอดเลยนะคุณผู้ชมค่ะ ก็ต้องขอบคุณกุ๊กกิ๊บด้วยนะ เพราะว่าอะไรนะ ถึง